เขาก็บอกว่าคุณก็ต้องเอาไปทิ้ง

สองพันถามมันถามได้เงี้ยถามแล้วก็โวยวายแบบลั่นเลย

ก็ร้องไห้ด้วยเสียงดังแบบนี้อย่างนี้เลย
เอาไปทิ้งเลยอยากได้เอาไปทิ้งเลย

ก็ยืนร้องไห้อู้เราร้องไห้โฮเลย
ร้องไห้ด้วยพูดด้วยร้องร้องในตั้งแต่ในปู่แล้ว

คนที่เป็นชื่อเอกเขาชื่อกิจสารแต่เขาชื่ออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าชื่อกิจสาร
สองร้อยอะไร สองพันถ้าไม่ได้ก็
ก็ออกไปคือผมจะทำงานงานผมเยอะงานผมยุ่ง ไม่ออก
เราก็ไม่ออกเราก็เออนะพี่โอ้โหพี่
ถ้าหนูพูดอะไรไม่ดีไปบ้างนะบางครั้งคนก็มีโมโหมาก
ก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ หลังหลังจากที่เราพูดไปแล้วเนี่ยเทศกิจเขาเอาไปทิ้งต่อหน้าเราเลยไหม ทิ้งอะแม่ค้าก็ถ่ายรูปไว้ลงที่ลงอะแม่ค้าก็ ถ่ายนั่นแหละถ่ายรูปไว้มีรูปถ่ายด้วยค่ะถ่ายถ่าย หลักฐานไว้อะทิ้งใช่ไหมอะทิ้งอะมึงอยากทิ้งของทิ้งแล้วก็วังโมโห ขึ้นโมกูมึงพอพูดอืม อ๋อ
ไม่ไม่คือหมดความอดทนแล้วก็ทิ้งอะแล้วก็ถ่ายถ่ายคนที่ทิ้งแล้วถ่ายเอ่อถ่ายคนที่ทิ้งน่ะมีรูปถ่ายมีหลักฐานหมด ถ่ายแล้วพวกความที่โมโหนะคะก็เอาลงรูปประมาณลงลงเฟซลงแล้วก็พิมพ์น่ะค่ะ ค่ะ
ตามความเป็นจริง เรื่องจริงทั้งหมดไม่มีการโกหก ค่ะ
ไม่มีการแต่งเรื่องสร้างเรื่อง เพราะเนี่ยทำกับแม่ค้าอย่างเงี้ย
ถูกไหมคะตังค์ก็ไม่มีแหละก็ขายของก็เลี้ยงลูกไป
ใช้จ่ายภายในบ้านแค่นี้เองไม่ได้มีตังค์เยอะแยะเลย
ช่วงโควิดอะมันก็อยู่กันอย่างลำบากเนื้อของก็งาน
ลูกสาวก็ไม่ได้ทำงานเพราะ ไม่มีใครเขารับช่วงโควิดเขาปิดหมด ค่ะ
อธิบายลูกสาวก็ยืนอยู่ในศูนย์เทศกิจด้วยค่ะ ลูกสาวก็บอกแม่ไม่ต้องร้องไห้ ค่ะ
เราแม่ใจเย็นใจเย็นแม่ไม่ต้องร้องไห้เขาจะเอาเขาไปบอกอู้แม่เสียดายหนูตังค์แม่ก็ไม่มี ยิงจากน้ำส้มเนี่ยก็ยิงยิงยิงคาอย่างนี้เลยเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนยิงจากเนี้ยหรือเป็นอะไรเราก็
เราไม่ได้ขายของเรายืนคอยลูกสาวอยู่เนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็จอดได้แต่เมื่อวานเนี่ย มีมีป้ายบอกไหมคะ ว่า ห้ามห้ามจอดรถไม่มีเมื่อก่อนนี้นะคะก็มา ค่ะ
ทักทายคุยกับคนรู้จักกันเนาะ
ลูกสาวอยู่ลูกสาวจะกำลังจะไป

ดูเวลาได้แล้วเราก็บอกเอออย่างนี้เงี้ย ขายอะไรแต่ถ้าขายอย่างเงี้ยอ๋อขายต้มจ้าอะไรอะเราก็จับไหนเขาจับตรงไหน
นั่นรวมมาก
เราก็จับ

สวัสดีครับ